ด้วยความที่มีฟาร์มไก่มาตั้งอยู่ใกล้นะครับ
ฝูงแมลงวันเป็นล้านตัว

ใช่อ้าปากทีเนี่ยก็ลุ้นแหละค่ะว่าข้าวกับแมงวันอันไหนเข้าปากก่อนกัน
ดูสิฮะโอ้โหอย่างกับภาพวาดแต่มันคือแมลงวันนะเต็มไปหมดนะฮะ
ชาวบ้านในอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีครับรวมตัวกันโชว์กระดาษกาวดักแมลงวันครับ
น้ำร้องเรียนสื่อมวลชนหลังจากที่ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้

ถูกกองทัพแมลงวันนับล้านล้านตัวบุกจู่โจม
เกาะตามหม้อหุงข้าวเอ่ยฝาชีเอ่ย
คือถ้าเกิดวางอาหารนะคุณมันตอมเลยนะ

ตอนมันดูประปรายดูบางตา
นั่นแหละเออมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะเออมันลุมเข้าไป
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน

ทนทุกข์ทรมานเจอกองทัพแมลงวันมานานกว่าสิบปีแล้ว
ฝูงแมลงวันบินมาจากฟาร์มเลี้ยงไก่เอกชนซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากชุมชน ก่อนหน้านี้เคยเอาปัญหาไป
แล้ว นะมีคนเข้ามาจัดการมาไกล่เกลี่ยกับเจ้าของฟาร์มตอนนั้นทางฟาร์มเองก็ยอมรับในการแก้ไขแต่ทุกวันนี้ก็ ยังแก้ไข ไม่ได้ ไม่รู้ทำยังไงดีนะฮะขณะเดียวกันก็มีรายงานด้วยว่า ในวันนี้หน่วยงานในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะมีการเรียกเจ้าของฟาร์มไก่ไปคุยนะแล้วก็ทำประชาคมแก้ไขปัญหาร่วมกันกับชาค่ะ หนูน่ะหมดหลายพันเลยแฟนเออ เตาแก๊ส วบ้านให้มันแน่ชัดไปเลย
เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเพราะมันกินมันนอนไม่ได้
ใช่ อยู่ยากอะ มันน่ากลัว ดูสิ
ชี้ให้ดูว่าหม้อหุงข้าวหรือกับข้าวเนี่ยเปิดไม่ได้เลยโอ้โห
ดูดิ จะซดน้ำยังไงล่ะ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ช่วยแก้หน่อย แก้ไข